ดีที่ไอดอลสาวเน็ตไอดอลสาวที่ให้แฟนคลับ
ให้แฟนคลับพูดตรงนะดูดนม
จำคดีนี้ได้นะฮะตอนนี้มีเหตุการณ์ที่คล้ายกันนะฮะ
คล้ายแต่หนักหนากว่าชื่อว่าน้องไข่เน่า
น้องไข่เน่าคืออะไรน้องไข่เน่าเนี่ยเขาเป็น
ไปมาหนักหนาไปกว่านั้นก็คือชวนแฟนคลับ

ตำรวจไซเบอร์หรือกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตำรวจไซเบอร์บอกเจอพฤติกรรมน้องไข่เน่าจริง
ชื่อนี้เหรอทำไมชื่อน่ากลัวจังน้องไข่เน่าจริง
จริงชื่อน้องตะวันจะไข่เน่าหรือตะวันสั่นสถานอยู่แล้ว
เพราะว่ามีคลิปวิดีโอแบบนี้ค่อนข้างเยอะอยู่ในเพจ
พอเจอแบบนี้เนี่ยใครจะดูลึกไปกว่านี้ต้องมีค่าใช้จ่าย
และยังไม่พอยังมีการชวนแฟนคลับให้ร่วมทำแบบเดียวกันเนี่ย
คราวนี้ก็งานงอกเลยถ้าทำแบบนี้ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์
แล้วจะต้องมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วย
ข้อหาชวนคนอื่นทำอนาจารย์โทษขนาดไหน
คุกห้าปีนะแล้วมีโทษปรับแถมมาด้วย
ตำรวจไซเบอร์บอกอยากเจอไข่เน่าเหลือเกิน
ตอนนี้ออกหมายจับเปล่ายังออกหมายเรียกแล้วให้ไข่เน่ามาพร้อมกับแฟนหนุ่ม

แต่สำหรับน้องไข่เน่าจำเป็นอย่างยิ่งต้องมาเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ น้องไข่เน่าเนี่ยเขาสร้างตัวจากคอนเทนต์ประเด็น
ประมาณนี้มาตั้งแต่ยังสาวๆกว่านี้ และ ยังเด็กกว่านี้และทุกวันนี้เนี่ยร่ำรวยขนาดไหนรายได้เฉียดล้าน ต่อเดือนฮะ รายได้เฉียดล้านต่อเดือนเพื่อนอิจฉา เด็กกว่า นี้อีกเหรอ ค่ะ โอ้โห ฮะ
ตอนแรกเนี่ยคนในครอบครัวก็ไม่ค่อยชอบกับการกระทำแบบนี้
แต่ตอนนี้ไฟเขียวเรียบร้อยแล้ว